ซึ่งเด็กไทยนี้นะคะก็คว้าเงินรางวัลไป หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
ซึ่งยังไม่ได้กำหนดเวลาแล้วก็สถานที่ว่าเป็นที่ใด
ขณะที่ทีมแชมป์ของรายการนี้ค่ะคว้าเงินรางวัลไป หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐ
ซึ่งในรายการนี้ที่เห็นก็มี สิบสอง ทีมจากทั่วเอเชียเข้าร่วมแข่งขันค่ะ